ท่านประธานที่เคารพ กับผม ธีรัชชัยพันธุมาศ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ผมขออภิปรายรัฐมนตรี ที่ทรงอำนาจ
และ มีบารมีมากที่สุด ในรัฐบาลชุดรัฐประหาร
ต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลชุดนี้
โดย รัฐมนตรีท่านนี้มีอำนาจบารมีมากกว่าตำแหน่งที่ตนดำรงอยู่

ไม่ว่ากระทรวงใด องค์กรอิสระใด หรืออื่นๆ
ยังไม่เคยปรากฏที่จะขัดใจ
หรือตรวจสอบรัฐมนตรีท่านนี้ให้กระทบกระเทือนได้เลย
รัฐมนตรีท่านนี้ นายกรัฐมนตรี
ยังเคารพนับถือในฐานะพี่ใหญ่แห่งสาม
รัฐมนตรีท่านนี้คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ผมขอกล่าวหาว่าท่านจงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันและการปราบปรามทุจริต
แต่กลับทำตนเป็นแบบอย่างของการหลีกเลี่ยง
การปฏิบัติตามกฎหมาย ที่มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันและปราบปรามทุจริต
โดยท่านใช้อำนาจบารมีล้นฟ้า มากกว่าตำแหน่งที่ท่านดำรง
แทรกแซงปปช และกรมศุลกากร
ให้ช่วยเหลือท่านให้พ้นจากคดี
ท่านจึงไม่สมควรที่จะดำรงตำแหน่ง เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป
เรื่องที่ผมจะอธิบายในครั้งนี้ เกิดจาก การที่ประชาชนทั้งประเทศ
คลางแคลงใจการตรวจสอบดำเนินคดีเกี่ยวกับพลเอกประวิตร
ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว ต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลชุดนี้
ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม การตรวจสอบเรื่องนี้
จึงคาบเกี่ยวถึงสองรัฐบาล จึงสามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในรัฐบาลชุดนี้ได้
เรื่องที่ผมอธิบายก็คือเรื่อง แหวนแม่นาฬิกาเพื่อน
ผมเชื่อว่าท่านประธานคงจำได้ พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้าน
ก็คงนึกได้ และคงอยากรู้ความจริงว่า
นาฬิการูทั้งยี่สิบเรือน ที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
สวมใส่ในโอกาสต่างๆตั้งแต่ ดำรงตำแหน่งรองนายก รัฐมนตรีท่านประธาน ครับ ท่านประธานครับ
เป็นต้นมา เป็นของพลเอกประวิตรเอง ท่านประธานครับ

ครับท่านสมาชิกอภิประท้วงครับ ท่านไพบูลย์ประท้วง เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพกับผมขออนุญาตประท้วง ท่านผู้อภิปราย
ท่านผู้อภิปรายนั้น ได้การอภิปรายไม่ได้อยู่ในประเด็นนะครับ
ประเด็นที่ท่านกล่าวมาตอนแรกนั้น ผมก็ฟังมาโดยตลอด
แล้วก็ตรวจในยติของท่านแล้ว
ท่านไปพูดเรื่องแหวนเรื่องนาฬิกาอะไรเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับท่านประธาน
มันเป็นประเด็นที่เมื่อไม่เกี่ยวแล้วท่านยังมาพูดอยู่
ผมจึงเห็นว่า ขอให้ท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมด้วย
ให้พูดอยู่ในประเด็นครับแต่ถ้าไม่มีไม่สามารถจะพูดให้อยู่ในประเด็นได้
ก็อย่าพูดดีกว่าครับขอบคุณครับ
ผมฟังท่าน ธีรชัยพูดก็ ยังอยู่ในประเด็นนะครับ
คือประเด็นที่ท่าน พักฝ่ายค้านได้ยื่นอภิปราย
เพื่อไม่ลงมติไว้วางใจท่านพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
มีหลายประเด็นนะครับแต่ประเด็นที่ท่านธีรชัยพูด
ก็ คือเราฟังยังไม่ไป ถึงไหนนะครับแต่ว่าก็พอฟังได้ว่า น่าจะตรงเป็นประเด็นวงเล็บสี่
ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
แต่กลับทำตนเป็นแบบอย่าง ของการหลีกเลี่ยง ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ฟังประธานก่อนสิครับ นะครับ
ผมดูในประเด็นนี้ก็ยังอยู่ถือว่าท่านธีรชัยยังอยู่ในประเด็น
เดี๋ยวผมจะพยายามฟังนะครับถ้าหากว่าอยู่นอกประเด็นแล้วก็จะได้ตักเตือนกัน
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานแต่ท่านประธานผมจะรอดูท่านประธานต่อครับ

ครับก็ช่วยดูแล้วกัน

ครับผมยังพูดในประเด็นนะครับเพราะว่าไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันและปราบปรามทุจริต
แต่กลับทำตนเป็นแบบอย่างของการเลี่ยงการปฏิบัติตามกฎหมายที่มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันและปราบปรามทุจริต
ตรงนี้ชัดเจน ไม่น่าที่จะมาโต้เถียงแบบนี้เลย
แต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่มีผู้ประท้วงนั่นเป็นข้อยืนยันอันแรกก็คือ
ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นมีอำนาจมากกว่าตำแหน่งที่ท่านดำรงอยู่
ไม่ว่าพูดอะไรนิดหน่อยก็มีคนปกป้องแล้วเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอีกอันหนึ่งนะครับ

ท่านเข้าประเด็นนะครับเดี๋ยวก็ไป ตอบโต้กันไปมาที่ก็ยุ่ง อีก ครับผม ได้ ครับ
ท่านประธานกับประชาชนจำนวนมากทั้งประเทศ
วันนี้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนจะได้ทราบความจริงว่า
นาฬิกาหรูกว่ายี่สิบเรือนที่พล เอกประวิตรสวม ใส่ ท่านประธานครับ
ก่อนครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ผมขอประท้วงตามข้อบังคับข้อที่
แล้วเมื่อกี้ท่านประธานก็กรุณาวินิจฉัยไปแล้ว
ว่าจะให้ผู้อภิปรายก็อยู่ในประเด็นนะฮะ
ที่ผมประท้วงคราวที่แล้วก็ชัดเจนฮะว่า
เรื่องนาฬิกาหรือเรื่องอะไรต่างนั้น
ไม่ได้อยู่ในญัตติอะฮะ
แล้วถ้าท่านจะไปตีขุมไปในลักษณะเป็นการใช้อำนาจอะไรต่างนั้น
มันไม่ใช่ฮะแล้วเรื่องนี้ปปชก็ได้มีคำวินิจฉัย
ปปชซึ่งเป็นองค์กร มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วนะฮะ
ซึ่งไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่การที่ผู้อภิปรายยังนำมาพูดนั้น
เป็นการใส่ร้ายนะฮะ เป็นการใส่ร้ายประชาชนที่รับฟังอาจจะเข้าใจผิด
แล้วท่านประธานผมขออภัยครับ ผมไม่อยากประท้วงท่านประธานนะฮะ
ขอให้ท่านประธานดูด้วยครับข้ามเถอะฮะประเด็นนี้
เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็นั่งลงครับขอบคุณครับ
ผมก็ยังวินิจฉัยเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าให้ฟังการอภิปรายของท่านสมาชิกก่อนดีไหมครับ
ถ้าสมมุติว่ามันออกนอกประเด็นเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่เพราะที่ผมฟังมันก็ยังอยู่ในประเด็น เป็นการกล่าวหา
ท่านต้องเข้าใจว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลอีก
คือการกล่าวหา จะถือว่าเป็นการใส่ร้ายก็ย่อมได้
แต่ว่าการกล่าวหาข้อกล่าวหาข้อใส่ร้ายนั้น
ท่านนายกรรมตรีนั่งอยู่ที่นี่ท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่ที่นี่
ท่านมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงว่าจริงไม่จริงยังไง
ฉะนั้นท่านสมาชิกฟังก่อนครับงั้นการประชุมก็เดินไปไม่ได้แล้วครับประท้วงท่านประธานนะคะ ดิฉันขออนุญาตประท้วงท่านประธาน เชิญครับ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อหกสิบเก้านะคะ
จริงผู้อภิปรายเนี่ยได้พูดถึงกรณีเนี่ยนะคะนาฬิกาแหวนเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะคะ
แล้วท่านก็ท่านประธานก็ทักทวงแล้วเพราะมีผู้ประท้วงไป
ดิฉันอยากจะให้ฝ่ายค้านก้าวข้ามเรื่องนี้สักทีเถอะค่ะนะคะ

ถ้าท่านจะอภิปรายท่านประวิทย์นะคะว่า
ท่านไม่ไว้วางใจท่านเรื่องอะไรเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจ
การปฏิบัติงานของท่านยังไงดิฉันรอฟังค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นเรื่องเดิมแล้วปปชก็มีข้อมูลตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว
ก้าวข้ามเรื่องนี้เถอะนะคะขอบคุณค่ะ

ผมก็คิดว่าเป็นประเด็นที่ท่านสมาชิกสามารถเอามาอภิปรายได้ครับ

วันนี้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนจะได้ทราบความจริงว่า
นาฬิการูกว่า ยี่สิบ เรือนที่พลเอกประวิตรสวมใส่
เหตุใดจึงเป็นนาฬิกาเพื่อนไปได้
และความจริงมันคืออะไร พลเอกประวิตรเกี่ยวข้องหรือมีบุญคุณ
กับคณะกรรมการปปชชุดนี้อย่างไร
ถึงได้มีการลงมติแบบที่เพื่อนสมาชิก ได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้
เรามาติดตามกันดีไหมครับ
ก่อนอื่นผมขอเรียนต่อท่านประธานว่า เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพัน
มีพี่น้องประชาชนมาร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร
ที่มีท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นประธาน
และตัวผมเป็นกรรมาธิการอยู่
ขอให้ฟื้นการพิจารณากรณีการยืมนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตร
โดยเหตุผลสำคัญดังนี้
เป็นเจ้าของนาฬิการูจึงไม่เข้าข่ายความผิด
คำแถลงของปปชยังขาดความชัดเจน
สุขศรีวงศ์และหลักฐานการยืมนาฬิกาหรู
จากเพื่อนของเขา ขอให้คณะกรรมาธิการปปช สภาผู้แทนราษฎร ฟื้นการพิจารณากรณีแทนปปช เพื่อรักษาศรัทธาของประชาชน
ขอให้คณะกรรมาธิการปปช สภาผู้แทนราษฎร ฟื้นการพิจารณากรณีนี้แทนปปช เพื่อรักษาศรัทธาของประชาชน
ที่เคารพครับ คณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรจึงได้ รับเรื่องนี้ได้ศึกษาสอบข้อเท็จจริง
ปรากฏว่ามีข้อเท็จจริงใหม่มากมายที่จะเปิดเผยต่อท่านประธานและพี่น้องประชาชนในวันนี้ว่ามีความที่ไม่ปกติในการที่
ปล่อยคดีนี้ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้เป็นคนไม่ผิดอย่างไร
โดยวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพัน
คือวันนี้ผมได้ขออนุญาตที่ประชุมคณะกรรมธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร
นำข้อมูลจากการศึกษาและสอบข้อที่จริงทั้งหมด

ดังกล่าวมาอภิปรายไม่วางใจ
ซึ่งที่ประชุมได้มีมติอนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ
ก่อนอื่นเรามาทบทวนความจำกันเล็กน้อย
ก็คือในเรื่องของความเป็นมาของนาฬิกาหรู
เพื่อจะได้เดินต่อไปว่าความไม่ชอบมาพากลนั้นมันอะไร
และพลเอกประวิทย์ได้ใช้อำนาจอะไรบ้าง

วันนั้นเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์

รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้

รวมถึงพลเอกประวิทย์รองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้น
แต่บังเอิญในระหว่างที่กำลังเตรียมถ่ายรูปอยู่นั้น
แดดได้มาแยงตาท่านพลเอกประวิตรครับ
ก็เพราะแดดที่แยงตานี่แหละครับท่านประธาน
นักข่าวจึงได้ภาพพลเอกประวิตรประวิตรนะครับ

อวดแหวนเพชรเม็ดงามบนนิ้วนางซ้าย

เรือนละหลายล้านบาทบนข้อมือ แต่ผมไม่มีนะครับ ในส่วนตรงนี้ท่านี้เลยครับเป็นท่าประวัติศาสตร์ที่เห็นกันทั่วประเทศ
เรื่องนี้กระตุกต่องสงสัยของประชาชนหลายๆคนครับว่าคนที่รับราชการมาตลอดชีวิต
อย่างพลเอกประวิตรเอาเงินจากไหนมาซื้อ นาฬิกาหรูแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นมีคนไป
เปิดบัญชีทรัพย์สินพลเอกประวิตรที่ยื่นต่อปปชสี่ครั้งคือเมื่อปีสองพันห้าร้อย
ห้าสิบเอ็ด สองห้า ห้าสี่สอง ห้าห้าและสองท่านท่าน ประธานครับ ขออนุญาตเลยครับ
ประธานครับ แล้ว ท่านธีรชัยครับเดี๋ยวมีท่านสมาชิกประท้วงครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อเก้านี้ครับ แล้วก็เพื่อที่ซักซ้อมความเข้าใจนะครับว่า
ตามที่ท่านผู้อภิปรายเนี่ยบอกว่า
มาเสนอในที่ประชุม
ผมอยากทราบว่าได้รับคำอ่า
ขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรและมีการให้อนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร
เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับการประชุมครับขอบคุณครับ
ผมวินิจฉัยนะครับ ก็ได้ยืนยันหลายครั้งครับว่า
เอกสาร หรือสื่อที่จะนำมา แสดง ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น
ประธานไม่มีสิทธิ์ที่จะเอามาตรวจได้นะครับ
ถ้าหากว่าท่านผู้ใดเอาสิ่งที่ ทำให้เกิดความเสียหายกับบุคคลอื่น
ซึ่งอยู่นอกห้องประชุมอย่างนี้ก็บุคคลคนนั้นจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองครับ

ท่านประธานขออนุญาต แก้นิดหนึ่งเมื่อสักครู่
คือนั่นเป็นข้อบังคับที่ข้อยกเว้นในข้อหกสิบเก้า ในบรรทัดท้ายๆนะครับ
แต่เมื่อมีการประชุมแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบมีการแสดงเอกสาร
เพื่อให้ท่านประธานได้รับทราบนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่
ไม่ใช่ท่านจะวินิจฉัยมั่วๆซั่วๆอย่างนี้ไม่ได้
ท่านเนี่ยข้อบังคับไม่ได้เรื่องเลยนะครับ
ท่านประธานวิบครับ ผมขอให้ถอนคำพูดนะครับ
ที่บอกว่าข้อบังคับไม่ได้เรื่องเลย
ข้อบังคับมันได้เรื่องครับแต่ท่านไม่ได้เรื่อง
แต่จะให้ผมถอนว่าท่านไม่ได้เรื่องใช่ไหมครับ
ผมทำหน้าที่มาปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วนะครับ
ไม่ได้เรื่องเลยไงฮะถ้าให้ผมถอนผมก็ถอนครับ
ท่านธีรชัยอภิปรายต่อครับ
ครับคือผมขออนุญาตวันนี้นะครับ
มาธิการปปชครับ ท่านประธานครับ

ประท้วงว่า ตามหกมาตราข้อที่หกสิบเก้า
ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ที่ท่านประชาชนกำลังรับชมอยู่ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดฮะ
เข้าใจผิดในอำนาจของคณะกรรมการปปชแห่งชาติกับคณะกรรมาธิการปปช.
ท่านพูดแล้วยังกับคณะกรรมธิการปปชเนี่ย มีอำนาจที่จะไปวินิจฉัยเรื่องอะไรก็ได้
ไม่จริงครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งท่านประธานผมขอประท้วงเลยครับว่า
ท่านประธานต้องควบคุมฮะ เพราะในเมื่อคณะกรรมการปปช.
เป็นที่ยุติไปแล้ว ว่าเรื่องที่ท่านผู้อภิปรายพูดมานั้นน่ะ

เมื่อไม่มีมูลแล้ว ท่านประธานเนี่ยจะ ไปปล่อยให้พูดอยู่อย่างนี้ท่านประธานครับขอประท้วงครับ

ท่านภัยบูลประท้วงเสร็จก่อนครับ
ท่านไพบูลย์ครับผม ขอวินิจฉัยที่ท่านประท้วงครับ
ก็เป็นการประท้วงข้อบังคับข้อเดิม
ซึ่งผมก็ไม่ได้วิจัยแล้วนะครับว่า
ท่านธีรชัยสามารถที่จะอภิปรายได้
เพราะเป็นเนื้อหาที่ได้เขียนเอาไว้ในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
ส่วนเขาจะพูดถูกพูดผิดพูดคำเท็จพูดอะไรต่างนั้น
เป็นเรื่องที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนั่งอยู่ที่นี่เดี๋ยวท่านจะชี้แจงเองครับ
ท่านไม่ต้องอธิบายแทนท่านรัฐมนตรีครับ เอ่อเชิญครับ ครับท่านประธานครับผมปฏิภาณสันติพาดาขอประท้วงในข้อบังคับข้อที่เก้านะครับผมคิดว่าการประท้วงแบบไร้สาระแบบนี้จะมีต่อไปเรื่อยๆจนผู้อภิปรายไม่สามารถทำได้และถ้าเป็นการประท้วงที่ซ้ำซากแบบนี้ผม

ตอบมากกว่าไม่รู้ไม่รู้แน่นอนวันนี้ทุกคนในประเทศนี้อยากฟังว่าตกลงนาฬิกาเนี่ยของใครกันแน่แล้วปปชทำไมถึงทำ ท่านประท้วงก็เอาเฉพาะประเด็นที่
ผิดข้อบังคับข้อไหนท่านจะไปบรรยายต่อ
นะครับเชิญท่านนั่งครับ
ท่านไพบูลย์ครับผมวินิจฉัยแล้วครับ ผม ประธานโอเคครับ

ฉะนั้นขอให้ท่านธีรชัยได้อภิปรายเถอะครับ
เราฟังไปก่อนเถอะครับ ว่าเขา พูดยัง ไงอะไรยังไงครับท่านประธานที่เคารพครับ
นะครับถ้าหากว่าเราประท้วงกันทุก
คำพูดอยู่อย่างนี้นี่มันก็คงจะ
การอภิปรายมันก็เดินไปไม่ได้นะครับ
ท่านธีรชัยก็เอาเฉพาะประเด็นที่มัน

ฝ่ายค้านก็สามารถที่จะหักได้

ขอโอกาสให้ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ
ท่านประธานครับที่เมื่อสักครู่ผมอภิปรายว่า
ได้มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินที่พลเอกประวิตรยื่นสี่ครั้ง
ก็ไม่พบว่ามีนาฬิกาหรูเรือนนี้อยู่ในบัญชี

สรุปแล้วพลเอกประวิทย์เอานาฬิกามาจากไหน
และแจ้งบัญชีทรัพย์สินเท็จต่อปปชหรือไม่

หลังจากเป็นเรื่องกันราวอื้อ เฉาได้สามวัน ท่าน

ปปชได้เรียกพลเอกประวิทย์ให้เข้ามาชี้แจง
โดยมีกำหนดเวลาให้เข้ามาชี้แจงภายในสามสิบวัน

ขออภัยท่านผู้กำลังอภิปราย
ท่านประธานครับผมสุรพรในตั้งตระกูล
บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ
ผมฟังท่านผู้อภิปรายไปว่า
ขออนุญาตจากกรรมธิการปปช.
นำข้อมูลจากการประชุมมาอภิปราย

ข้อมูลของคณะกรรมาธิการ

และสภาผู้แทนราษฎร ได้มีมติให้เปิดเผยหรือยัง
อันนี้คือสิ่งที่ต้องพิจารณาก่อนที่จะนำมาใช้
ผมเรียนด้วยความสัดจริงครับว่า ผมเป็นห่วงและกังวล
ว่าจะเกิดประเพณีปฏิบัติที่ไม่ถูกตามข้อบังคับ
เพราะฉะนั้นอยากทราบว่า มีมติหรือยัง
แล้วก็นำมาให้ที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรรับรองหรือยัง
สภาผู้แทนรัศดรมีมติให้เปิดเผยหรือยังขอบคุณครับ
ผม วินิจฉัยนะครับ
ขณะนี้นี่ท่านธีรชัยเพิ่งเริ่มต้นอภิปราย
เราก็ยังไม่ทราบว่าท่านธีรชัย จะอ้างอิงอะไรบ้าง
จะพูดยังไงบ้าง ฉะนั้นผมคิดว่า
มันก็เป็นสิทธิ์ที่คุณธีรชัยสามารถที่จะอภิปรายได้
ยติที่ได้เขียนเอาไว้ครับ

คำที่ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยเนี่ย
เป็นสิ่งที่ท่านธีรชัยได้พูดแล้ว

ที่มีคนร้องมาที่กรรมาธิการปปช.
แล้วได้ขอปปชกรรมาธิการนั้น

ทีนี้เมื่อท่านดำเนินการมาถึงตรงนี้

มีมติอย่างไรหรือยังในปปชในกรรมาธิการ

แล้วสภามีมติให้เปิดเผย

อันนี้คือสิ่งที่ต้องวินิจฉัยก่อนที่จะ
นำมาใช้ในสภาผู้แทนรัศดร

เพราะผู้อภิปรายได้อ้างแล้วว่า
จะนำมาใช้และกำลังจะใช้ต่อไป
ยังมีข้อวินิจฉัยว่า

คุณธีรชัยด้วยความตั้งใจครับ

ธีรชัยได้อ้างถึงว่ามี

การปปชของสภาผู้แทนราษฎร

ซึ่งก็ยังไม่ได้หมายถึงท่านธีรชัย

ครับแล้วก็ถึงแม้คุณธีรชัยจะเอาข้อมูลจากไหนมา
มันก็เป็นสิทธิ์ที่ผู้อภิปรายนำมาได้ครับ และก็ไม่จำเป็นต้องผ่านประธานสภา
ตรวจสอบก่อน อยู่ในข้อบังคับชัดเจนเลยครับ
ฉะนั้นอยากจะให้ท่านสมาชิกได้ทราบนะครับการ ประท้วง ก็ขอให้ มีเหตุมี ผลครับมัน ตีข้อบังคับ ไม่ได้เรื่องเลยจริง
อ้าวเปิดไมค์เหรอ เชิญครับท่านธีรชัยอภิปรายเถอะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านประท้วงทำความเข้าใจกับท่านประธานนิดครับ
ตามข้อเก้าครับ คืออย่างนี้นะครับเราอะ
ไม่ได้ขัดขวางการอภิปรายตามยติไม่ไว้วางใจ นะครับ
แต่เราเนี่ยต้องการเหตุและผลว่าที่กล่าวอ้าง
หลักฐานว่าได้ขออนุญาตกรรมาธิการ กรรมกรรมาธิการปปชแล้ว
เพื่อจะนำเรื่องเข้ามานะครับและเมื่อมีการขออนุญาต
จริงหรือไม่ก็ต้องให้ท่านประธานเนี่ยขอดูนะครับ
เพื่อการอภิปรายจะได้เป็นไปด้วยความราบรื่นถ้ามิฉะนั้นนะครับ
มันก็จะเกิดข้อการถกเถียงกันจนไปถึงคณะกรรมธิการจริยธรรมอีก
เมื่อสักครู่ท่านก็วินิจฉัยจนเด็กเนี่ยมีปัญหาถูกเล็กคอร์ดในสภา
ท่านยังไม่รู้ตัวหรือครับว่าท่านวินิจฉัยผิดพลาดมาตลอด
ขอบพระคุณครับ เชิญท่านธีรชัยอภิปรายครับ
ครับวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แหวนแม่นาฬิกาเพื่อนขึ้นมา จากการที่พลเอกประวิตร
ได้พูดว่าแหวนที่ใส่นั้นเป็นของมันดา
ส่วนนาฬิกายืมเพื่อนมาใส่และเพื่อนที่ยืมนั้นตายไปแล้ว
ท่านประธานครับ ผม ขอประท้วงครับกรุงศรีวิไลพลังประชารัฐครับ
ท่านกรุงครับเชิญครับประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ

กราบเรียนด้วยความเคารพ ท่านประธานและ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ
และผู้ทรงเกียรติ ท่านผู้แทนราษฎรที่รักทุกท่าน
ธีรชัยก็เป็นน้อง นับถือรักใคร่กันคณะกรรมาธิการเดียวกับผม
ผมรักทุกคนหมดทุกทุกท่านหมดครับ
แต่ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นั้น
หลายสิบชั่วโมงผ่านมา

คำชมจาก ฝ่ายอภิปรายเลยว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ผลเอกประวิตรหรือว่ารัฐมนตรีทุกท่านนั้น
ทำคุณประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองบ้าง
มีแต่ด่าด่าด่าด่า
ท่านกรุงครับ ผม ผมเชิญท่านกรุงศรีไลนั่งนะครับ

พอท่าน อธิบายคำประท้วง มันก็ไม่ใช่แล้วครับ
ท่านท่านนั่งเถอะครับ เชิญครับนั่งนั่งครับ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราให้ท่านผู้อภิปรายได้ แสดงเหตุผล
ถ้าสมมุติว่ามันไม่ชอบมาพากลยังไงหรือว่ามันไม่เป็นไปตามที่
ยื่นยติเอาไว้ ประธานมีหน้าที่ที่จะต้องวินิจฉัยต่อไปอยู่แล้ว
แต่ถ้าหากว่ามันอยู่ใน เนื้อหาสาระ ที่ทางฝ่ายค้านได้ยื่น
ขออภิปรายไม่ไว้วางใจ มันก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านสมาชิกที่จะอภิปรายได้
ต้องเข้าใจว่าญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น เป็นญัตติที่กล่าวจะต้องกล่าวหา
ฝ่ายบริหารนะครับ จะให้มีคำชม จากฝ่ายค้านจากผู้อภิปรายฝ่ายค้าน
มันมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ผิดถูกยังไง ท่าน ท่านประธาน
ลำตีท่านลำตีจะชี้แจงอยู่แล้วครับ ผิดถูกยังไง
ท่านรองนายกรรมตรีท่านนั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวท่านก็ชี้แจงครับ
นะครับให้ให้โอกาสท่านสมาชิกได้อภิปรายนะครับ ท่านประธานครับ
เชิญท่านธีรชัยครับ ณัฐวุฒิครับ ประท้วงครับ เชิญท่านณัฐวุฒิครับ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีราย
ชื่อพรรคก้าวไกล ต้องขออนุญาตเรียนด้วยว่าในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ
เพื่อนสมาชิกหลายท่านประท้วงตามข้อหกสิบเก้าซึ่งผมคิดว่าไม่ตรงครับ
ผมอยากให้ท่านประธานได้กรุณาอ่านข้อบังคับข้อที่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ให้เพื่อนสมาชิกรัฐบาลซึ่งได้ประท้วงไปแล้วสิบสามครั้งนะครับ
ตัวเลขนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการออกสลากใดๆนะครับ
สิบสาม ครั้งแล้วนะครับ
ยกเว้นไม่นำประเด็นเรื่องการแสดงเอกสารต่างๆ
ผมคิดว่าท่านต้องวินิจฉัยให้ชัดครับ

หากเห็นด้วยที่ให้คุณธีรชัยอภิปรายต่อท่านกรุณา

ท่าน ผู้ประท้วงครับ
ผมเองได้วินิจฉัยชัดเจนครับ

ใดที่จะนำมาแสดงในที่ประชุมในการอภิปราย

ไม่จำเป็นต้องเสนอให้ท่านประธานไม่ต้องเสนอให้ท่านประธานอนุญาต
ไม่เหมือนการอภิปรายทั่วๆไปนะครับ
ฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นเอกสารที่เป็นเท็จ เอกสารที่ไม่จริงนะครับ
เจ้าตัวผู้ที่นำมาแสดงนั้นจะต้องรับผิดชอบนะครับ
อาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดียังไงเจ้าตัวก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ฉะนั้น ไป สิ่งที่แสดงออกไปนั้นกระทบถึงใครก็ต้องรับผิดชอบเช่นกัน
เชิญท่านธีรชัยอภิปรายนะครับ
ผมขอความร่วมมือนะครับท่านสสครับ ครับ
แต่ถ้าประท้วงเรื่องเดิมอยู่ตลอดประธานได้วินิจฉัยแล้ว
นั่น ก็ขอให้ได้เข้าใจด้วยนะครับ
เพราะถ้าหากว่าประธานเองก็ไม่อยากจะทำอะไรที่รุนแรงไปนะครับ
มันมันมันไม่ดีนะครับเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้
เราก็ต้อง ปณีประนอมกันมีอะไรที่พอที่จะดำเนินการไปได้
นะครับเราก็ค่อยทีถ้อยอาศัยกัน
เชิญท่านธีรชัยครับ ท่านประธานครับ จากคำพูดนี้ทำให้ประชาชน
ร่วมกันตรวจสอบรูปนาฬิกาข้อมือที่พลเอกประวิตรสวมใส่
เวลาไปออกงานต่างๆจนพบว่าพลเอกประวิตรใส่นาฬิกาหรูหลายรุ่น
ยี่ห้อนับรวมแล้วได้ถึงยี่สิบห้าเรือน
ท่านประธานอาจคิดว่าพลเอกประวิตรต้องมีเพื่อนเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ปรากฏว่า ไม่ใช่ครับท่านประธาน เพราะพลเอกประวิตรแจ้งกับปปชว่า
นาฬิกาทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ตามรูปถ่ายนั้น ยืมมาจากเพื่อนคนเดียว
เพื่อนคนเดียวครับชื่อว่านายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ
หรือเสียชีวิตก่อนวันที่พลเอกประวิตรจะยกนาฬิกาขึ้น บังแดดที่หน้าทำเนียบ
ถึงสิบเดือนเต็ม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาบัญญัติว่า เมื่อบุคคลใดตาย
มรดกของบุคคลนั้นตกแก่ตกทอดแก่ทายาท นั่นหมายความว่าวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ นายปัทวาสสุขเสวงศ์เพื่อนของพลเอกประวิตร
ตาย มรดกย่อมต้องตกแก่ทายาทตั้งแต่วันนั้น
ไม่ใช่ มาเป็นของนายปฏิภาณอีกแล้ว
การที่พลเอกประวิตรมาบอกว่าสิบเดือนผ่านมาหลังจากที่ตายไปแล้ว
บอกว่ายืมเพื่อน ยืมเพื่อนที่ไหนครับ
ความจริงต้องยืนกับทายาทเขานะครับนี่คือเป็นจุดสงสัยที่การตีความเรื่องนี้มีข้อพิรุธครับ
เพื่อนตายสิบเดือนยังอ้างว่ายืมนาฬิกาเพื่อนมาได้ไม่เอาไปคืนทายาทเพื่อน
เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลไหมท่านประธาน เป็นเรื่องที่น่าสงสัยไหมครับท่านประธานครับ
แถมในบรรดานาฬิกาหรูที่ปรากฏตามรูปข่าวยังมีอยู่เรือนหนึ่งเป็นนาฬิกาหรูยี่ห้อโรเล็กรุ่นยอสมาสเตอร์โฉมใหม่ที่เพิ่งออกวางจำหน่ายเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เองครับ
ถ้านาฬิกาเรือนนี้เป็นของเพื่อนจริงๆก็แปลว่า ก่อนเสียชีวิตนะครับมกรากุมภาหนึ่งเดือนสี่วัน
ถ้านายปัทวาสป่วย เพื่อนเพื่อนเพื่อนของพลเอกประวิตรป่วยนะครับ ป่วยหนักกำลังจะเสียชีวิต
ถามว่าคนที่ป่วยหนักจะเสียชีวิตเนี่ยจะมีอารมณ์ที่จะไปซื้อนาฬิการุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุดหรือไม่ครับ และถ้าเกิด ผลที่ออกมาจากการตรวจสอบปปช.
นาฬิกาทุกเรือนนะครับไม่มีการนำเข้าประเทศไทยก็คือซื้อต่างประเทศ
เพื่อนของพลเอกประวิตรนั้นไปไปต่างประเทศยังไงเพราะป่วยก่อนจะเสียชีวิต
และ วันที่ เพื่อนพลเอกประวิตรวันที่สี่กุมภาพันธ์ตาย
พลเอกประวิตรถ้าเป็นเพื่อนสนิทจะไปงานศพไหม
เมื่อรู้เพื่อนตายทำไมไม่เอานาฬิกาไปคืนทุกเรือนครับ
เพราะตกแต่ทายาทแล้วนี่ยึดไว้สิบเดือนแล้วมาแล้วมาใส่
นี่คือข้อสงสัยของประชาชนผมสงสัย
ผมว่าผมพูดตรงนี้ ท่านประธานและพี่น้องประชาชนก็สงสัย
คำแก้ตัวที่ค่อนข้างจะ ขุ่นข้นถ้ามองไปในน้ำ
สะเทือนความถึงความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลครับ
ผลสำรวจของนิด้าโพลในขณะนั้นก็ชัดเจนว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าพลเอกประวิตรโกหก
และเรื่องนี้น่าจะมีเอี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่
จนมีการนำมาร้องเรียนล้อเลียนกันอย่างกว้างขวางในรายการตลกในทีวีก็ล้อเลียนครับ
ขบวนล้อเลียนการเมืองฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์ก็เอามาล้อเลียนครับ

คนทั้งประเทศนี้ไม่มีใครเชื่อพลเอกประวิตรหรอกครับว่ายืมนาฬิกาเพื่อนมา
คงมีแต่คณะกรรมการปปชเท่านั้นที่เชื่อและลงมติ
เชื่อว่า พลเอกประวิตร ยืมนาฬิกาจากนายปฐวาทที่เป็นเจ้าของ
และไม่ผิดฐานยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จ

ต่อมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อย
ปปชได้ออกหนังสือแถลงข่าวเรื่องคณะกรรมการปปช.
ได้แจ้งข้อมูลนาฬิกายี่สิบสองเดือน
ให้กรมศุลกากรดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
ปปชเชื่อว่านาฬิกาทั้งหมดนั้นเป็นของนายปรัฐวาท

พลเอกประวิทย์ยืมนาฬิกาของเพื่อนจริง

ปปชสรุปว่านาฬิกายืมเพื่อนมาจริง
ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินพลเอกประวิตรไม่ผิด
นี่คือข้อสรุปในวันดังกล่าว
พอผลออกมาค้านสายตาประชาชนแบบนี้

ได้ไปขอเอกสารผลสอบคดีและหลักฐาน
ประกอบการสืบสวนทั้งหมดคดีนี้จากปปช.

หรือไม่ไต่สวนต่อประชาชนทั่วประเทศ
สามารถขอดูเอกสารที่เกี่ยวข้องได้
แต่พอคดีนี้เป็นคดีของพลเอกประวิตร
กลับไม่มีการเปิดเผยข้อมูล
มีข้ออ้างมากมาย
แต่สื่อมวลชนเจ้านี้ไม่ยอมแพ้
ได้ทำหนังสือไปร้องเรียนยังคณะกรรมการ
ข้อมูลข่าวสารราชการหรือกขล.
ปัจจุบันยังได้แค่กระดาษเปล่ากลับมา
นี่คือบารมีที่มากมายของผลเอกประวิตรครับ
มหากาบแห่งความลึกลับซับซ้อนแหวนแม่และกาเพื่อน

วันนี้จะถูกทำให้กระจ่างครับ

ผมจะขอเล่าเรื่องราวทั้งหมดของกระบวนการสืบหาความจริงนาฬิกายืมเพื่อน
รวมไปถึงว่าเพราะเหตุใดถึงได้มีการดำเนินการตัดขั้นตอนในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าใครเป็นเจ้าของนาฬิกาอย่างแท้จริง
โดยไม่ตรวจสอบให้สิ้นกระแสความ
มีการเพราะเหตุใดจึงมีการตีความกฎหมายที่คาดเคลื่อนอย่างผิดปกติ
ทำให้คดีของพลเอกประวิทย์ ไม่ผิดอะไรเลย
ผลออกมาทำให้ประชาชนทั้งทั้งประเทศถึงวันนี้ก็ยังคลางแคลงใจครับ
เรามาเริ่มกันติดตามทีละขั้นทีละขั้นตามกันดีไหมครับท่านประธาน
กระบวนการการสอบสวนเริ่มยังไงครับ
หลังจากที่พลเอกประวิทย์ได้เข้าให้การต่อปปชแล้วว่า
นาฬิกาทั้งหมดท่านยืมเพื่อนมาปปชก็เริ่มทำการสอบสวน
โดยเบื้องต้นปชได้ตรวจสอบภาพถ่ายแล้วว่าภาพถ่ายนาฬิกายี่สิบห้าเรือนนั้นมีซ้ำอยู่สามภาพ
จึงเหลือนาฬิกาที่ตรวจสอบอยู่ทั้งสิ้นเพียงยี่สิบสองเรือน
หลังจากตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วจึงได้ไปตามหานาฬิกายี่สิบสองเรือนตามภาพถ่าย
เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่บ้านนายปฐวาท
ปรากฏว่า พบตัวนาฬิกาสิบเก้าเรือน พบใบรับรองหนึ่งเรือน
รวมยี่สิบเรือนอีกสองเรือนที่เหลือหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน
ที่สำคัญยังไม่ชัดเจนว่านาฬิกาหรูเรือนใดที่ปชหาไม่พบ
เพราะเชื่อตามหน้าข่าวที่บอกว่านาฬิกาที่พลเอกประวิตร ยกขึ้นมาบังแดดเมื่อสี่ธันวาคมหกสิบ
มีการสงสัยว่ามีการสับเปลี่ยนนาฬิกากันหรือไม่
ไม่เอานาฬิการุ่นที่โชว์มา ไปเอานาฬิกาอื่นมา
และมีข้อสงสัยนะครับ ว่า นาฬิกาอันนั้นเนี่ยทำไมถึงไม่มี ใบรับรองแต่ละเรือน
เพราะถ้านายธวาสเก็บเอกสารเหล่านี้เอกสารสำคัญน่าจะอยู่รวมกับนาฬิกานั่นแหละ
เพราะต้องเก็บอย่างดีเพราะนาฬิการาคาแพง ทำไมถึงมีตัวเรือน
มีข้อสงสัยว่ามีการจัดฉากเอานาฬิกา

อย่างที่ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทราบดีนะครับว่านาฬิกาทุกเรือนไม่ว่าจะหรูหรือไม่
โดยเฉพาะนาฬิกาหรูมากๆอย่างโรเล็กริชาร์ดมิลปาเต็กฟิลิป
ถ้าตรวจสอบดีก็จะทราบว่าผลิตที่ไหน
ใครนำเข้าและใครเป็นคนซื้อ

จะต้องหาตรงนี้ให้เจอ ไม่ว่าในประเทศและต่างประเทศ
เรามาดูว่ามีการหาให้เจอไหมหรือตัดตอนตรงนี้ออกไป
พอเจ้าพนักงานปชเจอนาฬิกาที่บ้านหรูในปัทวาส
ปปชก็ไปตรวจกับผู้นำเข้านาฬิกาหรูสิบสามบริษัทครับในประเทศนะครับ
ไม่พบเจอว่าพลเอกประวิทย์และนายปฐวาสเคยเป็นลูกค้าบริษัทภายในประเทศที่ไปตรวจสอบ
นั่นหมายความว่า นาฬิกาหรูทั้งยี่สิบเรือนไม่ได้มาจากการนำเข้าโดยตัวแทนตามปกติ
แต่เป็นการนำเข้าโดยบุคคลซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ
เพราะเราทราบกันดีว่า นาฬิกาหรูพวกนี้บางทีเศรษฐีคนมีตังเวลาไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็จะไปหาซื้อมาใส่โดยไม่ได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายในไทย
แต่เศรษฐีทั้งหลายคนอาจไม่รู้นะครับคือถึงแม้ท่านไปซื้อนาฬิกาหรูที่ต่างประเทศมาใส่
มูลค่าเกินสองหมื่นพอกลับประเทศไทยท่านมีหน้าที่ต้องสำแดงและชำระอากร
พูดง่ายคือต้องเสียภาษีนำเข้านั่นแหละครับ
ดังนั้นสิ่งที่ปปชทำหลังจากตรวจสอบบริษัทนำเข้าไม่เจอก็คือ
ส่งข้อมูลนาฬิกาหรูทั้ง ยี่สิบ เรือนเนี่ยไปให้กับกรมศุลกากรเพื่อตรวจสอบ
ปรากฏว่ากรมศุลกากรแจ้งกลับมาว่าไม่มีข้อมูลนาฬิกาทั้ง ยี่สิบ เรือนในระบบ
และไม่มีข้อมูลการสำแดงนาฬิกาหรูของทั้งพลเอกประวิตรและนายปรัฐวาท

หมายความว่าทั้งยี่สิบเรือนที่พลเอกประวิตรอ้างว่ายืมเพื่อใส่เนี่ย
เป็นนาฬิกาหนีภาษีครับท่านประธาน

นาฬิกาข้อมูลหรูเหล่านี้เป็นสมบัติของใครกันแน่

ปปชก็เลยทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังประเทศต่างๆ

เรื่องพวกนี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคล

ถ้าส่งไปโดยตรงไม่ผ่านกระบวนการตามกฎหมาย

เป็นคณะกรรมธิการปปชเคยทำเรื่องอย่างนี้
ถ้าส่งกรรมธิการปชส่งไปส่วนตัวเขาไม่ให้ครับ
มันต้องผ่านกระบวนการ
เป็นที่รู้กันทั่วไปของ
ผู้ที่อยู่ในงานตรวจสอบความจริง

แต่เขาบอกว่าจะต้อง ทำให้ถูกวิธีอย่างสวิตเซอร์แลนด์ก็แจ้งมาว่า
ให้ใช้กระบวนการความร่วมมือระหว่างประเทศในคดีอาญา
ง่าย การนำเข้ามูลที่ เข้าสำนวนและถือเป็นพยานน่าเชื่อถือ
ต้องนำข้อมูลผ่านไปยังอัยการสูงสุดฐานะผู้ประสานงานกลาง
โดยอาศัยพรบความร่วมมือต่างระหว่างประเทศในเรื่องอาญา สองพันห้า
หรือตามสนที่สัญญาที่มีต่อกัน เรื่องนี้ปปชของไทย
ไม่ได้ทำครับ แต่แค่ส่งไปเฉยๆก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้แน่นอน
ก็ไม่ได้จริงจริงครับ เป็นที่น่าสงสัยไหมครับ
ทำไมถึงไม่ทำให้สิ้นกระแสความไม่ส่งไปตามกระบวนการที่ถูกต้อง
ไม่ต้องใครที่ไหนครับคณะไต่สวนปปชเอง
ก็เสนอให้ปปชดำเนินการตามกระบวนการขอความร่วมมือ
ระหว่างประเทศในเรื่องคดีอาญาอย่างที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ระบุไว้นะครับ
แต่เรื่องนี้มีการพลิกผันครับ
ทำไมปปชถึงไม่ยอมทำตามกระบวนการความร่วมมือทางอาญา
ก็เพราะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหก
คณะกรรมการปปชได้มีมติเสียงข้างมากห้าต่อสาม
ให้ยุติคดีนี้โดยไม่ต้องดำเนินการตามกระบวนการขอความร่วมมือระหว่างประเทศอีก
ให้สรุปไปเลยว่าเชื่อว่านาฬิกาทั้งหมดเป็นของนายปรัฐวาท
และได้ให้พลเอกประวิตรยืมจริง

มารีบสรุปง่ายด้วยเสียงข้างมากได้อย่างไร
เดี๋ยวเราตามไปต่อจะมีคำเฉลยนะครับ
เหตุผลของปปช ที่ปปชเชื่อ มีอยู่มากในคำแถลง
แต่ผมสรุปหลักๆทั้งหมดห้าข้อตามหนังสือแถลงข่าวของปปชเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาค
มสองห้าหกหนึ่ง มีเหตุผลที่ผมสรุปไว้ห้าข้อนะครับเขาเขียนยาวพืชมาเลยนะครับ
แต่มีช่องโวหน้าจุดน่าสนใจอยู่เต็มไปหมด
ผมขอนำเหตุผลที่ผมสรุปห้าข้อเนี่ยในหนังสือดังกล่าวไปตรวจดูได้นะครับ
ของปชมาอภิปรายวาระนี้มีจุดบกพร่องยังไง
ข้อที่หนึ่ง ปปชบอกว่านาฬิกาที่ปรากฏเป็นข่าวนั้นเก็บรักษาอยู่ในบ้านนายปัทวาส
และเป็นส่วนหนึ่งของนาฬิการาคาแพงที่นายปฏิวาสได้สะสมไว้
ช่องโหวเรื่องนี้ชัดเจนมากครับท่านประธาน
เพราะอย่างที่เรารู้ว่านายปัทวาสสุขศรีวงศ์เสียชีวิตเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกศูนย์
แต่พลเอกประวิทย์ยังสวมใส่นาฬิกาหรูมาถ่ายรูปกับคอรมอหนึ่งทับห้าเมื่อวันที่สี่ธันวา
หลังจากเพื่อนตายไปแล้วสิบเดือนอยู่เลย

โทรไปบอกเพื่อนหรือลูกน้องว่า
เฮ้ยช่วยย้ายนาฬิกายี่สิบเรือนไปบ้านผม

เรื่องง่ายๆแค่นี้ผมยังทำได้
แล้วทำไมระดับรองนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจบารมีมากมายในประเทศนี้

แล้วที่ปปชไปตรวจที่บ้านของพลเอกประวิตรหลังจากสองเดือนแล้วเนี่ย

ที่เอาย้ายไปไว้เพื่อถ่ายรูปแล้วก็เอากลับมาไว้ที่เดิม

แล้วปปชเชื่อได้อย่างไรว่า
นาฬิการูเหล่านั้นอยู่ในบ้านนายปรัฐวาส
และเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันของนายปัทวาส

เป็นนาฬิกาจริงหรือไม่ของเจ้าของนายปฏิวัติจริงไหม
หรือเอามาพลเอกประวิตรเอามาใส่
แล้วไปตรวจสอบให้แน่ชัดว่าคือใคร

ข้อสอง ปปชให้เหตุผลว่า
แม้ไม่ปรากฏเอกสารซื้อขายว่านายปรัฐวาส

แต่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา
หนึ่งสามหกเก้า ให้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ผู้ยึดถือทรัพย์สินนั้นไว้เป็นการยึดถือเพื่อตน
กรณีนี้เป็นข้ออ้างที่คลาดเคลื่อนต่อข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอย่างยิ่งครับท่านประธาน
ผมขออธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราดังกล่าว
ในส่วนของครอบครัวการครอบครองทรัพย์ให้เข้าใจ

ในทางกฎหมายถ้าเราไม่รู้แน่ทรัพย์ว่าทรัพย์สินชิ้นนั้นเป็นของใคร
ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนที่สวมใส่ยึดถือเช่นนั้นแหละเป็นเจ้าของ
ผมถามปปช ครับว่าผมถามท่านครับว่าท่านประธานครับว่าปปชมีหลักฐานอะไรเหรอครับ
ที่บอกว่านายปรัฐวาสเคยใส่นาฬิกาหรูยี่สิบเรือน
มีรูปถ่ายนายปริวาสสานิกาหรือพวกนี้ครับ

มีหลักฐานว่านายประวาสซื้อนำเข้านาฬิกานี้มาไหมครับ

สิ้นสภาพบุคคลไปแล้วผมกล่าวแล้วว่า
ปปภมาประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยห้า
เมื่อบุคคลใดตายมรดกย่อมตก
แก่ทายาทก็ตกไปแล้ว
เดือนไปแล้วยังเป็นของนายปริวาสสันนิษฐานได้ยังไง

ปปชเพียงแค่เจอนาฬิกาทั้งยี่สิบเรือนที่บ้านนายปรัฐวาท
ก็ไม่รู้ว่านาฬิกาพวกนี้เกิดจากการจัดฉาก
ที่พลเอกประวิทย์เอาไปไว้แล้วก็เอากลับหรือไม่
ก่อนหรือหลังในปฐวาสเสียชีวิต

นาฬิกาเป็นของนายปรัฐวาทโดยไม่ตรวจสอบอะไรทั้งสิ้น
ในระหว่างประเทศก็ไม่ตรวจสอบ
แต่กลับกันนะครับท่านประธานปปครับปปชมีภาพถ่ายจำนวนกว่ายี่สิบภาพ
ที่ว่าพลเอกผลิตเคยสวนใส่รวมถึงรูปนี้ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพถ่ายนาฬิกาหรูหลังจากที่เพื่อนตาย
หลักฐานการยึดถือนาฬิกาของพลเอกประวิตรนั้นชัดเจน
ว่าเคยใส่น้อยกว่ายี่สิบเรือน
ทำไมถึงไม่สันนิษฐานว่าพลเอกประวิตรนั้นครอบครองทรัพย์สินและยึดถือทรัพย์สินเพื่อตน

ผมฟังการอภิปรายท่านมาโดยตลอด
ขณะนี้เรากำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรนะครับ
เดี๋ยวตอนท้ายครับท่านประธานครับเดี๋ยวตอนตอน แต่เนื้อหาที่ท่านอภิ
ต่อจากนี้จะมีบอกว่าเพราะ อะไรถึง เป็นแบบนี้ แต่ เนื้อหา ที่
เดี๋ยวนะครับแต่เนื้อหาที่ท่านได้พูดมาเนี่ย
ส่วนมากจะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจปปช.
ไม่ใช่ครับท่านประธานครับแต่ว่านี่พูดถึงปัญหาก่อน
แล้วเดี๋ยวว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ครับท่านประธาน เข้าสู่ประเด็นนะครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เพราะอะไรชัดเจนแน่ครับ
ตรงนี้คือการตีความแบบนี้
ผมดูแล้วอาจจะคาดเคลื่อนต่อข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง

ข้อสามนี่ยิ่งแล้วหนักครับเพราะจู่ๆปชก็สรุปว่า
จึงต้องด้วยบทสันนิษฐานตามกฎหมาย ว่านายปัทวาสสุขศรีวงศ์ ท่านประธานครับ
เป็นเจ้าของนาฬิกาตามภาพข่าวยี่สิบเอ็ดเรือน
และได้ให้พลเอกประวิทย์ ท่านธีรชัยครับ
ท่าน ไพบูลย์ประท้วงครับเชิญท่านไพบูลย์ครับ

สส พลังประชารัฐขอ
อนุญาตประท้วงตามข้อหกสิบเก้านะฮะ
ท่านผู้อภิปรายเนี่ยนะฮะ ก็อภิปราย ไปเสียดสีใส่ให้

ปรายต่อก็พูดอีกแล้วล่ะฮะ ท่านประธาน ท่านไพบูลย์ครับ
ดังนั้นผมต้องขออนุญาตให้ท่านประธานช่วยกระชับผู้อภิปราย
ให้อยู่ในประเด็นด้วยแล้วก็ไปอย่าไปเสียดสี
คณะกรรมการปปชครับ ครับผมได้เตือนคุณธีรชัยไปแล้วนะครับ
ส่วนอื่นบ้างก็ขอให้ ไม่ใช่เป็นเน้นอยู่จุดเดียวตั้งเป็นสิบยี่สิบนาทีแล้วก็จะ อยู่ที่ปปชอย่างเดียวนี่มันคงไม่เหมาะนะครับ ครับ อ๋อครับท่านประธานครับ

หรือเพราะว่าลูกสาวนายปรัฐวาทให้การว่า
นายปรัฐวาสซื้อนาฬิกามาใหม่จะให้พลเอกประวิตรดูก่อน
ถ้าพลเอกประวิทย์ชอบก็มักจะให้ยืมสวมใส่
และเปลี่ยนเรือนหนึ่งไปอีกเรือนหนึ่งประจำ
ถ้อยคำไม่กี่ประโยคนี้มันน่าเชื่อไหม
แล้วบอกว่าเรือนหนึ่งอีกเรือนหนึ่งแต่ช่วงระหว่างสิบเดือน
จะมาสับเปลี่ยนได้ไงเพราะนายปรัฐวาสเสียชีวิตไปแล้ว

ข้อสี่ เรามาดูว่า
เป็นกรณีที่เหมือนกับว่าจะมีการช่วยแก้ต่างให้พลเอกประวิตรหรือไม่
ในกรณีหานาฬิกาอีกหนึ่งเดือนไม่พบว่า
เมื่อรับฟังว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ยืมนาฬิกาจากนายปฐวาสสุขศรีวงศ์มาสวมใส่ในงานต่างๆ
จำนวนที่ยี่สิบเอ็ดเดือนข้างต้นจึงรับฟังไม่ได้ว่าพลเอกประวิตร
ได้มีการยืมนาฬิกาที่ยังตรวจสอบไม่พบมาสวมใส่
ผมสรุปง่ายๆก็คือมีการสรุปว่า

พลเอกประวิตรยังมีนาฬิกาหนึ่งเรือนที่หายครบยังไง

เอาล่ะหานาฬิกาไม่เจอหนึ่งเรือน
แต่หานิกายอื่นอีกยี่สิบกว่าเรือนเจอ
ก็ให้ถือซะว่าไอ้หนึ่งเรือนนั้นคงยืมมาเหมือนกันนั่นแหละ

นี่คือข้อสรุปจากตรงนี้นะครับ
ผมขอถามว่าเรื่องนี้มีการตรวจสอบข้อที่จริงหรือไม่
เช่น นายปรัฐวาส เสียชีวิตมีการทำพินัยกรรมหรือไม่

ราคาแพงจะต้องมีระบุในพินัยกรรม
ให้ตรวจการตรวจสอบได้หรือไม่
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่ง

ภายในหนึ่งเดือนปปชสามารถเข้าไปตรวจสอบ

สอบจากทายาทก็ได้โดยง่าย
เรื่องนี้ไม่ปรากฏว่ามีการทำครับ

เป็นนาฬิกาหรูยี่สิบเรือนของนายปฐวาทจริงหรือไม่ ประธานครับ ท่านประธานครับ

เขียนว่าปปชอ่า

เวลาพูดนี้ก็ยังไม่ทำตามที่ท่านประธานวินิจฉัย

ท่านประชาชนที่รับฟังทางบ้านจะเข้าใจผิด
ท่านผู้อภิปรายเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการปปชของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเราไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยฮะ อำนาจอยู่ที่คณะ
ดังนั้นท่านประธานได้วินิจฉัยไว้จบแล้วนะว่าไม่ควรไปกล่าวถึง
เพราะอันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีขอท่านประธาน
ก็ท่านประธานวินิจฉัยถูกแล้วครับก็ ขออนุญาตประท้วง ตามนั้นผมได้ วินิจฉัยไปแล้ว นะครับ
และผมก็กำลังฟังท่านธีรชัยอภิปรายต่อมานะครับ
ก็ได้ ฝากท่านธีรชัยแล้วกันนะครับว่า ประเด็นให้โยงเข้าสู่ท่านพลเอกประวิตร อาจจะถูก
ไม่ใช่ว่าไปลากอยู่กับปปชตลอดนั่นจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ใช่ครับท่านประธานครับผมผมผมต้องการปูก่อนว่าปัญหาอยู่นี้แล้ว
ยาวเกินมันปูยาวเกินครับ ครับผมนิดเดียวครับอีกสองข้อ
เพราะเป็นประเด็นปัญหาที่จะต้องรู้นะครับกับผมและกรรมาธิการปปชได้สอบถาม
แต่ได้รับคำตอบว่า ไม่ตรงคำถามบ้างหรือไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลให้ได้บ้างนะครับ
ก็เป็นอย่างนี้ ในส่วนชั้นการสอบสวนในกรรมาธิการปปช.
เรื่องนี้มันถือว่าได้ตรวจสอบโดยถี่ถ้วนหรือไม่
เรามาดูอีกข้อหนึ่งครับ จากการที่ปชสรุปให้ไปแล้วว่า
ผิด ไม่ผิดเป็นนาฬิกาเพื่อนจริงๆพลเอกประวิตรไม่ผิด
ไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จจริงๆพลเอกประวิตรยืมจริงๆ
ปชได้เพิ่มเติมว่าไม่ปรากฏว่านายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์และบริษัทคอมลิง

สังกัดประหลัดกระทรวงกลาโหมแต่อย่างใด
บริษัทคอมลิ้งเป็นบริษัทที่
เหมือนระบุว่าเป็นของนายปรัฐวาสหรือเปล่า
ในเหตุผลแบบนี้จึงต้องชี้แจงว่าจำเป็นในเหตุผลนี้ว่านายปฐวาทที่ให้ยืม อะไรนาฬิกาไป ตรวจสอบเฉพาะหน่วยงานของสังกัดกระทรวงกลาโหมไม่พบนั่นคือไม่ได้สิ่งแลกเปลี่ยนอะไร
เพื่อทำให้ดูแล้วใสมากขึ้น

พลเอกประวิตรกับนายปัทวาสเป็นเพื่อนกันแบบไหน

มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับว่ามีที่ไหนคบหาเพื่อนกันหกสิบปี
โดยที่พลเอกประวิทย์ไม่เคยทำอะไรให้เพื่อนเลย
และ การให้ถ้าพลเอกประวิตรจะตอบแทนเนี่ยมันต้องให้แบบไม่ธรรมดา
เพราะพลเอกประวิทย์คือพี่ใหญ่แห่งสามชอ

และแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกยังยกให้เป็นพี่ใหญ่
แล้วทำไมจึงมีการตรวจเฉพาะสัญญาจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ซึ่งความจริงแล้วจะต้องมีการตรวจสอบให้ครบทุกกระทรวงทะวงกรมไม่ใช่หรือครับ
ว่าบริษัทดังกล่าวเคยทำสัญญาอะไรกับหน่วยงานรัฐไว้บ้าง
และไม่ใช่ตรวจเพราะว่าบริษัทดังกล่าวนั้น ได้เป็นคู่สัญญารัฐอย่างเดียว
ต้องดูว่า บริษัทดังกล่าวได้ไปถือหุ้นในบริษัทอื่นที่รับงานสัมปทานของรัฐหรือไม่
แต่ไม่ปรากฏว่ามีการได้ตรวจสอบสิ่งเหล่านี้
เพิ่งจะขายหุ้นตัวนี้ออกไปเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
เพื่อนสมาชิกสสก้าวไกลของผม นายรังสิมันต์โรมได้เคยอภิปรายเอาไว้เมื่อสองปีก่อน
ว่าบริษัทดังกล่าวเคยเป็นบริษัทที่รับสัมประธานจากรัฐ
ไม่รู้กันเลยเหรอครับ การตรวจสอบแค่กระทรวงกลาโหมมันจะเพียงพอหรือไม่ครับ
ด้วยเหตุผลทั้งห้าข้อดังกล่าวปปชสรุปห้าต่อสามว่า
ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอว่าพลเอกประวิตรวงสุวรรณจงใจยื่นบัญชี
แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินด้วยข้อความเป็นเท็จ
ปกปิดข้อความจริงที่คุณบอกให้แจ้งและมีพฤติกรรมอันควรเชื่อได้ว่า
มีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินนั้น
คือสรุปว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ผิดครับ
ผมอยากให้มีการเปิดเผยมติห้าต่อสามว่ามีห้าเนี่ยเหตุผลอะไร
ถึงยืนยันตามนี้สามมีเหตุผลอะไร คัดค้านยังไงหรือไม่

แต่นี่คือการสรุปโดยที่ ไม่มี แสวงหาหลักฐานเจ้าของนาฬิกาผู้ผลิต
หรือผู้ขายในต่างประเทศเลยครับ มันน่าสงสัยไหมครับ
การที่ส่งหนังสือ ไป ยังต่างประเทศผมก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้
นอกจากนั้น สิ่งที่กระทำนั้นเป็นที่รู้กันว่า
ยังไม่มีการตรวจสอบแบบสิ้นกระแสความ
นอกจากนั้นการตรวจสอบเชิงลึกตามระเบียบปปช.
ว่าด้วยการตรวจสอบทรัพย์สินหนี้สินของเจ้าพนักงานของรัฐ
และดำเนินคดีเกี่ยวข้อง ท่านธีรชัยครับ

ขณะนี้กำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน
ผมจะนิดเดียวครับ ยังไม่ได้มีตันสวบข้อมูลการเงินเงินเลยนะครับ
บัตรเครดิตรูดที่ไหนยื่นส่งไปปปงแป๊บเดียวนะครับ
เขาตรวจได้เลยครับไปต่างประเทศนาฬิกานี้ซื้อจากไหนใครซื้อให้
ยิ่งถ้าเกิดมีใครซื้อให้และเป็นชื่อของพลเอกประวิตร
อันนี้ยิ่งหนักแต่ไม่มีการตรวจสอบอย่างนี้ครับ
สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าคนที่กระทำเนี่ย
ก็สามารถที่จะทราบดีทั้งหมด
แต่นี้คงอยากรู้ไหมครับเรื่องที่ท่านอยากจะถามว่า

เรามาดูครับที่มาปปชชุดนี้มาอย่างไร

ได้มีการรัฐประหารของคสชนำโดยสามปพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์

สภาผู้แทนราษฎร จากการเลือกตั้ง
ท่าน ท่านธีรชัยครับท่านมีท่านสมาชิกประท้วงครับ

ผู้แทนรัศดรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ขออนุญาตประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายครับ ตามข้อ หกสิบเก้า ครับ การอภิปราย

เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของ
ปปชนะครับ ไม่ได้อยู่ในประเด็น
ของพระท่านรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ตัวของท่านผู้ อภิปรายเนี่ยครับ
ก็เป็นคณะกรรมาธิการเป็นกรรมาธิการของปปชอยู่แล้ว
ก็สามารถที่จะไปใช้อำนาจหน้าที่ในคณะกรรมการปปชเนี่ย
ตรวจสอบติดตามควบคุมการปฏิบัติงานของปปชนะครับ
ก็คงควรจะใช้ ให้ตรงประเด็นครับท่านประธานช่วยโปรดวินิจฉัยด้วยครับ
ครับผมได้ เตือนท่านธีรชัยไปหลายครั้งนะครับ
ผมเข้าใจครับว่าประเด็นที่ท่านกำลังพูดถึงพลเอกประวิตรนี่มันเกี่ยวโยงกับปปช.
แต่ มันก็ควรจะลงไปพอประมาณแต่นี่ตลอดระยะเวลา ยี่สิบกว่านาที
ท่านลุยเรื่องประเด็นปปชการทำงานของปปชอย่างเดียว
ประเด็นนี้สรุป นะครับครับ สรุปประเด็นแล้วครับท่านประธานครับ ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดนะครับ
มีการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติแทนสภาผู้แทนรัศดรจากการเลือกตั้ง
หลังจากรัฐธรรมนูญหกสิบ มีการตั้งวุฒิสภาซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ประชาชนแต่งแต่แต่งตั้งจากคสชโดยสองสภานี้แต่ละช่วงเวลา
มีอำนาจแต่งตั้งองค์กรอิสระรวมถึงปปชชุดนี้ด้วย
มีการใช้อำนาจคณะรัฐประหารเข้าแทรกแซงคณะกรรมการปปชหลายครั้ง
เช่น ต่ออายุประธานหรือปลดประธานปปช.
มีการใช้มาตราสี่สิบสี่ออกคำสั่งคสชหลายฉบับเช่น
คำสั่งคสชฉบับที่ สิบสามทับสองห้าห้าแปด กำหนดให้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติสนชนะครับ
และรองนายกรัฐมนตรี คือพลเอก ก็คือ นายวิษณุเครืองาม
เข้ามาเป็นกรรมการคัดสรรกรรมการปปช.
ทำให้สัดส่วนกรรมการคัดสรรกรรมการปปช.
เป็นสัดส่วนที่มีคนใกล้ชิดคสชเป็นเสียงข้างมาก
ทำให้สามารถกำหนดตัวบุคคลให้ใครไปเป็นกรรมชได้อย่างเด็ดขาด

มีท่านสมาชิกท่านอัตกรประท้วง
เรื่องอะไรครับผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ผมกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ

ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อเก้านะครับ
ผมอยากให้ท่านประธานควบคุมการประชุมครับ
แล้วก็ ขณะนี้เนี่ยครับผู้อภิปรายเนี่ย
พูดถึงเรื่องเก่าเนี่ย
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานของคณะรัฐมนตรีชุดนี้เลยนะครับ
คืออยากจะเอาให้เข้าประเด็นให้ตรงยัตติครับว่า

ก็เอาเพราะว่าตอนนี้ท่านกำลังอภิปราย
รัฐบาลชุดนี้ครม.คณะนี้ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนครับ
จึงขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานให้โปรดพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ ครับ
ก็ คำประท้วงของอัฐกรมีเหตุผลนะครับ
ผมได้วินิจฉัยและได้เตือนท่านธีรชัยไปหลายรอบแล้ว
ผมเข้าใจว่าท่านต้องปูแต่ว่ามันปูยาวเหลือเกิน
ฉะนั้นมันมันไม่เข้าประเด็นหลักที่ถึงพลเอกประวิตรสักที

ถ้าสมมุติว่าท่านยังพูดประเด็นเดิมอยู่ลงในเรื่องของการทำงานของปปชอยู่
ผมก็อาจจะต้องให้ท่านยุติการอภิปรายนะครับ

มีการสืบทอดอำนาจตนเองวางโครงข่ายตนเองในองค์กรอิสระ

คงไม่ลงรายละเอียดว่าสัญหาใครมาบ้างแต่มีอยู่คนหนึ่งครับ
ที่เป็นคนสำคัญได้รับการสัญหาเป็นกรรมการตช.
นั่นคือพลตำรวจเอกวัชพลประสานราชกิจ
ซึ่งต่อมาเป็นประธานปปชสืบเนื่อง
ตั้งแต่ปลายปีห้าแปดยาวมาถึงปัจจุบัน
พลตำรวจเอกท่านนี้น่าสนใจอย่างไร
นอกจากคนผู้นี้เคยเป็นสนชที่คอสชแต่งตั้งมากับมือแล้ว
ยังเคยเป็นอดีตรอง เลขาธิการนายก รัฐมนตรีฝ่ายการเมืองของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขออนุญาตครับท่านประธานประท้วงครับ
ท่านธีรชัยครับ มีท่านสมาชิกประท้วงครับ เชิญครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานครับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐครับ
ต้องด้วยความเคารพท่านผู้อภิปรายนะครับขออนุญาตประท้วงท่านข้อหกสิบเก้านะครับท่านครับ
เนื่องจากว่าท่าน มีชื่อของบุคคลที่สามนะครับที่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้นะครับ
การกล่าวอ้างถึงบุคคลที่สามเนี่ยหลายครั้งแล้วครับที่ฟังอยู่
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับท่าน ขออนุญาตนะครับข้อหกสิบเก้านะครับ
ท่านต้องเข้าอยู่ในประเด็นนะครับตอนนี้ ที่ท่าน อภิปรายเนี่ย
เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผมว่าปปชนะยังไม่มีตรงไหนเลยที่ว่าท่าน
ไม่ไว้วางใจท่านพลเอกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ขอให้ท่านอยู่ในประเด็นแล้วก็เป็นการอภิปรายที่
มีการประท้วงในประเด็นนี้กันอย่างบ่อยมากขอให้ท่านประธานโปรดพิจารณาทำหน้าที่
เพื่อความสงบเรียบร้อยด้วยครับ ขอพิจารณาครับ ท่านธีรชัยครับ
ท่านต้องสรุปเข้าสู่ประเด็น สรุปแล้วครับท่านประธาน
หากว่าท่านยังไปพูด ครับสรุปแล้วครับท่านประธานครับ
อยู่ผมจะให้ท่านยุติการอภิปราย สรุปแล้วครับว่า เอ่อ
ท่านประธานคนปัจจุบันก็ได้ถอนตัวยอมรับว่ามีส่วนได้เสีย
ก็ได้ถอนตัวจากกรรมการสอบสวน แต่ถึงแม้จะถอนตัวแล้ว
จะเรียกว่าไม่มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกันสอบสวนเลยก็คงพูดไม่เต็มปากนัก
นี่ยังไม่พูดว่า กรรมการที่เหลือการสอบสวน
ก็ผ่านผ่านกระบวนคัดสรรที่คสชตั้งมากับมือด้วย
ซึ่งมีทั้งกรรมการคัดสรรและสภาที่อนุมัติด้วย
ผมจึงถามว่า นี่คืออำนาจที่ สร้าง ระบบในการควบคุมการบริหารประเทศนี้ใช่ไหมครับ
ระบบตรวจสอบจึงไม่สามารถตำรวจตรวจสอบได้ดีเพราะอำนาจคสชใช่ไหมครับ
เรามาดูคดีในอดีตเปรียบเทียบกันเพราะถ้าไม่มีคสช.มาตั้ง
กรรมการตัดตามกระบวนการแบบนี้ปปชชุดอื่นเขาทำยังไงครับ
ในอดีตครับ มีสมัยปปชชุดก่อน ท่านประธานท่านประธานนะ ขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายตามข้อ หกสิบเก้า ครับ
เชิญครับ ท่านประธานฮะ ผมขอไปข้อที่เจ็ดสิบด้วยเลยฮะ
คือท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วว่า ผู้อภิปรายไม่ควรจะไป เอ่ยถึงทางปปช.
จนกระทั่งเป็นการอภิปรายไม่วางใจปปชไปแล้ว ขอให้หยุดนะฮะ
แล้วก็ขอให้สรุปนะฮะปรากฏเวลาท่านสรุปท่านก็พูดถึงปปชตลอดอีก
แล้วก็กำลังจะพูดต่อไปอีกฮะเป็นการไม่ปฏิบัติตามท่านประธานนะครับ
ดังนั้นขอให้ท่านประธานใช้อำนาจตามข้อที่เจ็ดสิบฮะ
ให้ผู้อภิปรายยุติการอภิปรายได้แล้วครับเพราะประเด็นซ้ำซากแล้วไม่ไปไหนเลย
แล้วก็ฝ่าฝืนข้อวิจัยของท่านประธานด้วยครับ ครับท่านครับ
ภัยบูลประท้วงมีเหตุผลนะครับ ฉะนั้นผมจึงเตือนท่านธีรชัยครับ ครับ
ท่าน ประธานครับผมประท้วงท่านประธานตามข้อ เก้าครับ ถ้าท่านยังท่าน เดี๋ยวครับ
ผมวินิจฉัยก่อนครับ ถ้าท่านธีรชัยยังไปอภิปราย
ขอสชไปอภิปรายปปชอยู่แล้วก็ผมจะต้องขอให้ท่านยุติการอภิปรายในประเด็นนี้
อยากให้ท่านสรุป มุ่งตรงมาที่พลเอกประวิตรเลยครับว่า
หลีกเลี่ยงการที่จะ ทำผิดกฎหมายอะไรยังไง
ให้มันเห็นชัดเจนเลย นี่คุณไป ขี่ม้าเรียบค่ายอยู่เป็นเวลายาวนานแล้ว
ฉะนั้นท่านต้องรีบเข้าสู่ประเด็นนะครับถ้ายังอภิปรายแบบเดิม
ผมจะต้องขอให้ท่านยุติ เชิญอภิปรายต่อ
ครับท่านประธานครับคดีนายสออดีตปลัดกระทรวงคมนาคมเนี่ย
เหมือนกัน มีการชี้ความมูลความผิดว่านายสอ
ไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สิน แต่มีการต่อสู้ว่า
รถโฟล์คสวาแกนคันนี้เป็นยืมเพื่อนคนอื่นมา
แต่ปปชชุดนั้นไม่เชื่อที่ชื่อ
ทั้งที่ชื่อในเล่มทะเบียนรถคันนั้นเป็นของบุคคลอื่น
และมีการคืนรถคันนั้นไปแล้วแต่ก็ยังไม่เชื่อ

บอกว่าถึงชื่อในทะเบียนรถเป็นชื่อผู้อื่น
แต่รถเป็นทรัพย์สินของนายสออดีตประหลัดกระทรวงคมนาคม
เพราะฉะนั้นจะต้องแจ้งในบัญชีทรัพย์สิน
ต่อมาก็มีการพิพากษาของศาลจำคุกสิบปีกรณีร่ำรวยปกติ

แค่สองเดือนก่อนที่จะมีการตัดสินว่า
พลเอกประวิตรไม่ผิดจากกรณีแหวนแพร่นาฬิกาเพื่อน
คดีนี้มีเนื้อหาเหมือนกันครับ
แต่การตัดสินนั้น ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว
ถ้าไม่ใช่เพราะอำนาจคอสชที่ไปแต่งตั้ง
อำนาจที่ ไม่ใช่อำนาจที่สั่งการเป็นทางการ
แต่อำนาจบารมีจากการที่ให้คนไข่มาสั่งตั้น
คดีผมเชื่อว่ามันต้องมีมาตรฐานเดียวกัน
แต่กรณีนี้ทำไมถึงแตกต่างกันครับ
คดีนี้ไม่มีแม้จะสืบหานาฬิกาเจ้าของที่เป็นของใคร
ยิ่งแล้วใหญ่ย้อนมาถึงกรณีของรัฐบาลชุดนี้
กรมศุลกากรก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันครับ
กรมศุลกรเนี่ย ได้รับนาฬิกายี่สิบเรือนมา

ที่สำคัญครับก็คือ กรมศุลกากรไม่ได้ยึดของกลาง
นาฬิกาหรูที่หนีภาษีที่เตือนไว้แต่ให้ลูกสาวของเพื่อนของรัฐมนตรี
ส่งภาพถ่ายนาฬิกาทั้งยี่สิบเรือนไว้แทน
เหตุผลคือเลือกสารใน เพื่อนเพื่อนพลเอกประวิตรอ้างว่านาฬิกาดังกล่าวเป็นของบิดา
มีผลทางจิตใจจึงขอเก็บไว้
กรมศุลกากรก็ยอมเก็บภาพแทนนาฬิกาจริง

กรมศุลกากรเป็นหน่วยราชการไม่มีที่เก็บของกลาง

ทำให้ของกลางเสียหายได้
เป็นไปได้หรือครับกรมศุลกากรไม่มีที่เก็บ
เพราะกรมศุลกากรนั้นเป็นหน่วยงานที่ยึดของหนีภาษีเป็นหลัก
ผมจับได้ผู้แตกคือเมื่อเดือนมิถุนายนสองห้า

รุ่นวิลแนทูเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหก
ราคาเริ่มต้นสามสิบเจ็ดล้านบาท

นอกจากปปชแล้วท่านก็ลงไปที่กรมศุลกากร
ฉะนั้นผมว่าท่านเข้าสู่ประเด็นนะครับ นะครับ
เข้าสู่ประเด็นว่าพลเอกประวิตรท่าน
บกพร่องยังไงผิดพลาดยังไง

เพราะตลอดระยะเวลามาท่าน เรียบค่ายมาโดยตลอดนะครับ
ถ้าท่านยังจะพูด นอกประเด็นอยู่
ขอให้ท่านยุติการอภิปรายครับ
เว้นแต่ท่านจะอภิปรายประเด็นอื่น
ท่านต้องพูดประเด็นที่เป็นเรื่อง
ในอำนาจหน้าที่ในการบริหารงานของพลเอกประวิตรครับ

ทุจริตยังไงประพฤติมิชอบยังไง
ท่านต้องเข้าสู่ประเด็นตรงนี้ ครับ
ถ้ายัง ไปลงเรื่องเดิมอยู่ผมต้องขอให้ท่านยุติครับท่านประธานครับ
ผมผมอย่างนี้ผมสรุป สั้นๆตรงนี้เลย ว่าท่านประธานคะดิฉันประท้วงท่านประธานค่ะ

เชิญครับประท้วงผมเรื่องอะไรครับ
ค่ะท่านประธานค่ะที่ฉันกรณิตงามสุโครัตนานะคะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ดิฉันประท้วงท่านประธานข้อหกสิบเก้านะคะว่า
ผู้อภิปรายเนี่ยพูดวกไปวนมาวนเวียนซ้ำซากเนี่ยนะคะ
เวลาก็จะหมดแล้วแต่ก็ยังเรื่องเดิมเลยนะคะท่านประธาน
ถ้าเกิดว่าท่านไม่พอใจในคำตัดสินของปปช.
ยังคาบเกี่ยวไปหน่วยงานสุรกากรอีกท่านฟ้องไปเลยค่ะนะคะ
แล้วตอนนี้มันเสียเวลาสภามากดิฉันก็เห็นว่า
เราก็ฟังเรื่องนี้มานานมากแล้วนะคะท่านก็ไม่สรุป
และท่านก็ดิฉันก็ประท้วงท่านประธานด้วยนะคะ
เพราะว่ามีผู้สมาชิกเนี่ยได้เสนอท่านประธาน
ให้ประท้วงในข้อเจ็ดสิบให้ท่านปิดการอภิปรายไปเลยค่ะ
เพราะว่าวนเวียนซ้ำซากขอท่านประธานได้โปรดพิจารณาด้วยค่ะ

ท่านกรณิตก็ไม่ได้ฟังที่ผมวินิจฉัยเลยครับ
ผมได้เตือนคุณธีรชัยเป็นครั้งสุดท้ายไปแล้วนะครับ
ถ้าท่านยังจะพูด นอกประเด็น คือเรียบค่ายอยู่ไม่เข้าสู่ประเด็นตรงนี้
ผมจะต้องขอให้ท่าน ยุติการอภิปรายในประเด็นนี้ นะครับ
ผมผมขอถามท่านพลเอกประวิทย์เลยนะครับ

เนื่องจากว่ากรมศุลกากรก็ ซื้อนาฬิกาคืนภายในราคา สิบเก้า ล้านบาท
เป็นการกระทำของท่านที่ใช้อำนาจทำใช่ไหมครับ
ไม่ยอมเก็บ ไม่ยอมเอานาฬิกาตัวจริงมาไว้ที่ศุลกากร
แต่ส่งภาพถ่ายมาเฉยก็เป็นการกระทำของท่านใช่ไหมครับ

คดีทั่วไปนั้นเขาต้องยึดมาเอาตัวนาฬิกามา
แต่กรณีนี้ศุลกากรก็ไม่ได้ทำครับ
สิ่งเหล่านี้เกิดการใช้ใช้อำนาจใช่ไหมครับผมถามไป
ถ้าท่านตอบไม่ได้ และองค์กรต่างๆที่บังคับใช้กฎหมาย
ไม่สามารถทำให้ประชาชนนั้น กระจ่างชัดได้ว่า
นาฬิกาหรูยี่สิบเรือนนั้นเป็นของใครกันแน่
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอ พี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ทางบ้าน
เรามาช่วยกันหาความจริงดีไหมครับ
ในสไลด์บนจอนี้คือข้อมูลนาฬิกาหรูยี่สิบเรือน
สามารถตรวจสอบไปยังบริษัทผู้ผลิตผู้จำหน่ายในแต่ต่างประเทศได้
ที่องค์กรหลักในการตรวจสอบและองค์กรบังคับใช้กฎหมาย
ไม่ยอมดำเนินการตรวจสอบตามพรบความร่วมมือ
คดีระหว่างประเทศในคดีอาญา สองร้อยห้า ให้ได้ความจริง ขออนุญาตครับท่านครับ

ครับกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
ผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศา
ขออภัยนะครับต้องขออนุญาต ท่านผู้อภิปรายนะครับ
ท่านผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้านะครับ
อภิปรายวนเวียนซ้ำซากมากเลยครับ
นี่เรามาเริ่มต้นเอาอีกแล้วนะครับ

ท่านจะว่าอย่างไรนะครับผมแล้วก็อยากจะ กราบเรียนท่านประธานนะครับ
ใช้ดุลพินิจในข้อเก้านะครับ ให้ ใช้ใน ข้อบังคับที่เจ็ดสิบสี่ได้แล้วครับท่านประธานครับ
ให้มีการจบอภิปรายเพราะว่าไม่ไปไหนเลยครับท่านประธานครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ผม วินิจฉัยเหมือนเดิมครับท่านธีรชัยครับ
อันนี้ท่านยังอยู่วนเวียนอยู่ที่เดิม ผมผมผมจะจบแล้วครับท่าน ท่านท่านประธานครับประท้วงครับ
ท่านต้องรีบเข้าสู่ประเด็นแล้วครับ ท่านประธานครับ
กับ เชิญท่าน ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิประท้วงนะครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานในข้อที่เก้าครับ
แล้วก็ประท้วงท่านผู้อภิปรายก่อนหน้านี้ในข้อที่หกสิบเก้าครับ
ผมอยากจะเรียนว่าก่อนหน้านี้ที่ท่านประธานวินิจฉัยก่อนหน้านี้นะครับ
ไม่ใช่เมื่อสักครู่นะครับเป็นคำวินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับที่ท่านบอกว่า
ให้คุณธีรชัยเข้าสู่ประเด็นแล้วหลังจากนั้นคุณธีรชัยก็เริ่มจี้แล้วครับ
เริ่มถามว่าพลเอกประวิทย์ตกลงเรื่องนี้อย่างไรท่านรู้ไม่รู้ใดต่าง
ผมคิดว่านี่คือไฮไลท์แล้วครับคือประเด็นต่าง
แต่ผมอยากขออย่างเดียวครับว่าอย่าประท้วงซ้ำซากครับ
ประท้วงซ้ำซากก็เข้าข่ายเช่นเดียวกันครับ
แล้วเรื่องเวลาเป็นเรื่องของฝ่ายค้านครับ

ถ้าว่าผมเห็นว่ายังไม่เสร็จสิ้นกระแสความ
ผมก็สามารถจะให้คุณธีรชัยอภิปรายต่อได้ครับ

และ เหลืออีกไม่กี่ นาทีเองครับที่กำลังเข้าสู่ประเด็นนะครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับขอประท้วงผู้ประท้วงครับท่านประธาน
คำวินิจฉัยสุดท้ายก็ถูกต้องครับ
เพราะว่าท่านธีรชัยก็วนอยู่แต่

ฉะนั้นมันต้องเข้าสู่ประเด็นซะทีว่า
จะถาม หรือจะไม่ไว้วางใจท่านยังไง

ไม่ต้องไปย้อนคืนไปอีกครับ

ผมวินิจฉัยชัดเจนแล้วนะครับ
ท่านธีรชัยสรุปเข้าประเด็นเลยครับ ท่านประธานครับ

ผมว่าท่านก็อยู่ในสภามานานนะฮะ
การอภิปรายนั้นต้องกล่าวกับท่านประธานนะฮะ

รองนายกเป็นมัญญาติครับ แต่ในประเด็นที่สอง ครับ
ผมเรียนท่านผู้ประท้วงผมประท้วงเมื่อกี้ฮะ
ผมขอให้ท่านประธานนะถ้าว่าท่านผู้อภิปรายยังดำเนินการ
ฝ่าฝืนข้อบังคับอยู่อย่างนี้ฮะแล้วก็ฝ่าฝืนข้อวิจัยของท่านประธานด้วย
ขอให้ท่านประธานใช้ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ ท่านประธานจำเป็นแล้วล่ะครับ
ท่านประธานเตือนกันแล้วห้ามปามก็แล้วแต่ถ้ายังทำอยู่
ท่านห้ามพูดแต่ถ้ายังทำอีกก็ต้องเชิญออกนอกห้องประชุมครับ
ครับก็ เป็นขั้นตอนต่อไปครับ ครับท่านประธานครับ
เชิญท่านธีรชัย ท่านท่านประธานครับผม หารือท่านประธานนิดครับ
ผมบวรศักดิ์บุญงาม นะกึ่งประท้วง คือวันนี้ถ้าหากประธานให้ประท้วงบ่อยๆ
ไอ้คนอภิปรายมันก็กลับของเก่าอีกเพราะมันลืม ให้พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จบ
แต่ถ้าประท้วงก็ลืมนึกไม่ได้เอาไปตั้งต้นใหม่อีก
ก็ไปโทษกันไปโทษกันมาท่านประธานควบคุมหน่อยครับ
มันเป็นสิทธิ์ของท่านสมาชิกตามข้อบังคับครับ ถ้าผมถ้าถ้าท่านสมาชิกยืนขึ้นและชูมือขึ้น
พ้นศีรษะนี่ผมไม่ให้ท่านสมาชิกประท้วงผมก็ผิดข้อบังคับครับ
แต่ว่าประธานก็ทำหน้าที่วินิจฉัย นะครับผมเองก็ไม่อยากจะใช้
มาตรการที่มันเด็ดขาดรุนแรงไปมากกว่านี้นะครับเพราะสภาเราก็มาได้ดีนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วเราก็มาด้วยดี ฉะนั้นท่านธีรชัย ยาวเกินแล้วล่ะครับ
พูดถึงนาฬิกายี่สิบเรือนเนี่ยท่านเข้าประเด็นเลยแหละครับ นะครับ
ไม่งั้นก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดสุดท้ายคือต้องให้
ถามท่านประธานผ่านไปยังรองนายกพลเอกประวิตรนะครับว่า
ท่านได้ดำเนินการแทรกแซง องค์กรอิสระที่ตรวจสอบท่านเอง
ท่านได้ดำเนินการแทรกแซงกรมศุลกากร เพื่อช่วยคดีของท่านหรือเปล่าครับ
เพราะที่ผ่านมาผมเล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ย กระบวนการตรวจสอบที่ควรจะเป็นมันไม่เกิด
อย่าบอกนะครับว่าท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีจะทำอะไรได้ เพราะท่านมีอำนาจ
ขนาดพลเอกประยุทธ์นายกยังบอกว่าเป็นพี่ใหญ่
อำนาจมีทั้งอำนาจที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ อำนาจเป็นทางการคืออำนาจที่สั่งตรงเป็นหนังสือราชการ
แต่อำนาจไม่เป็นทางการคืออำนาจบารมีครับ และกระบวนการที่อภิปรายที่มาขององค์กรตรวจสอบที่ผมบอก
เมื่อสักครู่นั้นมาจากกระบวนการ ในช่วงของเวลาคสช ตัวประธานก็เป็นยังไง
เป็นที่สงสัย ว่าท่านได้ใช้อำนาจนี้ลงไปหรือไม่
องค์กรหน่วยงานอื่นเช่นกรมศุลกากรที่ไม่ยอมยึดนาฬิกาไว้
ท่านธีรชัยครับ ญัตตินี้เป็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมได้กล่าวในที่ประชุมตั้งแต่เช้าแล้วว่า
ท่านต้องกล่าวหาเลยว่าใช้อำนาจยังไงที่มันขัดต่อรัฐมนูลขัดต่อ

ผมขอกล่าว หาว่าท่าน ขออย่างครับผมขอกล่าวหาท่านพลเอกประวิตรผ่านท่านประธานว่า ถ้า สันนิษฐาน
ท่านแทรกแซงใช้อำนาจแทรกแซงองค์กรอิสระและก็ตัวของกรมศุลกากรใช่ไหมครับ
ผมถามหานี้นะครับผมก็กล่าวหานะครับ ครับ
อย่าถามครับกล่าวหาไปเลย กล่าวหาแล้วกันนะในส่วนนี้ โอเค เราต้องมีหลักฐานครับ

พี่น้องประชาชน หน่วยงานปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันทั่วโลก
องค์กรภาครัฐเอกชนทั้งในต่างประเทศ
ช่วยกันตรวจสอบ กับเราด้วยครับ
ผมพยายามหาแต่ติดเรื่องข้อกฎหมายความร่วมมือระหว่างประเทศ

ในคดีอาญาต้ององค์กรหลักเท่านั้น
ผมขอตรวจสอบไปยังบัญชีทรัพย์มรดกต่าง
ที่ต้องระบุว่ามีนาฬิกาหรูอย่างนี้อยู่หรือไม่

ตรงนี้สองข้อนี้ขอตรวจสอบเท่านั้นว่าเป็นของใคร
ถ้าไม่มีคนมีบารมีไปใช้อำนาจแทรกแซง
ไม่มีทางที่จะออกอย่างนี้ได้
มันต้องมีการตรวจสอบให้สิ้นกระแสความ
แต่ตอนนี้ที่ผ่านมาหลายปีแล้ว
ผมพยายามในกรรมธิการปชสองปีแล้ว
ยังหาคำตอบจากการตรวจสอบนี้ ไม่ได้
จึงต้องมาพูดในสภาแห่งนี้
และขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกท่าน ช่วยกันครับ
ช่วยกันตรวจสอบและหาความจริงให้ได้
เพื่อ ทำให้กระบวนการตรวจสอบ ทรัพย์สินหนี้สิน

เกิดจากการตรวจสอบที่มีมาตรฐานเดียวกันครับ
และตรวจสอบทุกคดีโดยไม่มองหน้าใคร

ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ต้องการให้มีการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาในทุกกรณี
ไม่ต้องการเกรงใจใครที่มีอำนาจเหนืออย่างไร
และไม่ต้องการให้องค์กรตรวจสอบนั้น กลั่นแกล้งใคร
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้ประเทศนี้มีไม่ใช่เหรอครับ

ปกติแล้วถ้าท่านกล้าทำก็ต้องท่ารับ
ผม ถามท่านว่านาฬิกายี่สิบเรือนถ้าเป็นของท่านก็รับไปเถอะครับ
อย่าใช้อำนาจนอกเหนือจากอำนาจทั่วไปเลยครับ

ท่านอย่าบอกนะครับว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้

ท่านเข้าไปแทรกแซงปปช.
จบแล้วครับพอแล้วครับท่านธีรชัยพอแล้วครับ ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะเป็นแบบนี้เองผมจึงไม่อาจไว้วางใจท่านได้ครับ
ขอให้สมาชิกได้โปรด ลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยครับ